มีชาวบ้านเขาร้องเรียนนักข่าวของเรามา
แล้วชาวบ้านถือมาในมือเต็มไปหมดเลย
ถืออะไรรู้ไหมคุณตะปูตัวยาวยาวเต็มไปหมดเลยชาวบ้านบอกไปเก็บได้ที่ถนนเนี่ย
ไม่รู้ใครเอาตะปูเหล่านี้มาโรยไว้
คุณรถขับไปนี่ยางแตกเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะ
อันตรายมากนะครับชาวบ้านที่ปราจีนบุรีเขาร้องเรียนมา
ไทยรัฐของเราก็ต้องลงไปช่วยชาวบ้านนะครับ ไทยรัฐช่วยด้วย มันปักที่รองเท้าขึ้นมาเพิ่งเอิญมันฉลับมาทางนี้ถ้ามันฉลับเข้ามาทางนี้ก็เข้าเนื้อคนอะ ตะปูปริศนาที่โรยไปทั่วถนนทางเข้าออกหมู่บ้าน
เข้หมู่ที่สี่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีคนขับรถส่งปูนถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ขณะที่ขับรถกำลังเข้าไปส่งปูน
แล้วไปเจอตะปูโรยอยู่กลางถนน
นายสุเมฆกลิ่นประทุมคนขับรถส่งปูนเล่าว่า
วันเกิดเหตุได้รับจ้างขนปูนไปสร้างเล้าไก่ในหมู่บ้าน
แต่ระหว่างทางพบตะปูเกลียวถูกนำมากองไว้ห้าจุด
จุดละประมาณ หกถึงเจ็ด ตัว โดยไม่รู้ว่าใครเอามาวางไว้และทำไปเพื่ออะไร
จากรถขนปูนแล้วยังมีชาวบ้านเดินเหยียบตะปูแล้วเหมือนกัน
เพราะดูจากจุดที่พบตะปูไม่น่าจะมีใครทำหล่นเอาไว้
แต่น่าจะตั้งใจมาวางไว้มากกว่า

ก็มีชาวบ้านผลกระทบแล้วก็รถของผมก็ยางรั่วอะไรด้วย
ชาวบ้านก็ยางรั่วเลยครับแล้วก็รถปูนซีแพคเขาก็ยางรั่ว

บางที่ก็แบบโรยอยู่ข้างป่ามั่งอะไรมั่ง
แต่ถ้าเกิดคนทำร่วงคงไม่ร่วงแบบนี้หรอกเหมือนแบบเอาไปกองไว้แกล้ง
ชาวบ้านคนอื่นบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ปกติในหมู่บ้านไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ขณะที่ตำรวจได้เข้ามาเก็บหลักฐานไปแล้ว
และจะทำการสืบหาตัวผู้กระทำความผิดต่อไป
โอ้โหนี่แหละฮะก็ต้องเข้าไปดูหน่อยนะ
ว่าใครเอาตะปูมาโรยไว้แบบนี้นะครับ คุณผู้ชมฮะ ใช่ค่ะ